ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นหน่อยนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปหึงอดีตภรรยา

คือเขางัดเข้าร้านของภรรยาไป

เมื่อคืนนี้พองัดเข้าไปเนี่ย
ไปเจอภรรยาอยู่กับเพื่อนผู้ชาย

สุดท้ายเขายิงสวนใส่เข้ามาสองนัดเสียชีวิตนะฮะ

ตำรวจสพนเรือไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
พบนายธนวัลโชคบุตรมูลอายุห้าสิบแปดปี

ในสภาพถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมอมอ
กระสุนเข้าที่ท้องสองนัดนะครับ
แล้วก็มีมีดสปาต้าเปื้อนเลือดเนี่ย

มีคนเจ็บสองคนนะครับในร้าน
ก็คือนางสาวธีรดาหรือว่าไก่นะครับ

แก้มขวาด้วยมือด้วยแล้วก็แผ่นหลังด้วย
นี่ฮะอีกคนนึงที่เจ็บนะครับ

เป็นเพื่อนชายคนสนิทของคุณไก่
บุญบานี่ถูกแทงเข้าที่แขน
แผลนี้ลึกถึงกระดูกนะครับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทั้งคู่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพร
วันนี้เราก็ไปตามเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายของชำกอพาณิชย์
อยู่ในพื้นที่ตำบลจรเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ได้เจอกับเจ้าของร้านเจ้าของบ้านก็คือคุณไก่
อดีตภรรยาของผู้ตาย เธอก็พาไปดูเนี่ยจุดเกิดเหตุ
นี่คราบเลือดยังอยู่เลยเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน
นี่ฮะเลอะทั้งร้าน
คุณไก่บอกว่าเธอเป็นอดีตภรรยาของนายธนวัลผู้ตาย
เคยอยู่กินด้วยกันจนมี ลูก สองคนคนโตอายุสิบสี่ตอนนี้พี่สาวเนี่ยมันจะรอดไหมได้
เลี้ยงดูอยู่ที่สกลนคร ส่วนคนเล็กอายุแปดขวบเธอเลี้ยงเองที่บ้าน
นายธนวัลอดีตสามีไม่ทำการทำงานสร้างแต่หนี้นะฮะ
แล้วก็มีผู้หญิงมาติดพันธุ์เยอะ เธอตัดสินใจขอหย่าร้างเป็นสิบปีแล้วนะครับสิบปี
ที่หย่ากันนะแต่ว่านายธนวัลก็ยังวนเวียนวนเวียนนะ คือไปมีเมียใหม่
แต่ก็ไม่ไปไหนก็ยังวนเวียนมาหาเธอที่ร้าน มาหาพร้อมกับมาหาเรื่องด้วย
เป็นแบบนี้เป็นประจำเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังจะปิดร้าน
เธอนั่งคุยกับนายบุญบาลที่เป็นเพื่อนผู้ชาย แล้วก็มีเสียงดังอยู่ที่ประตูหลังบ้าน
หันไปดูเนี่ยเห็นทวันนายธนวัลสามีอดีตสามีนะครับใช้มีดสปาต้างัดประตูหลังร้านเข้ามา
แล้วพอเห็นเธออยู่กับนายบุญบาลเนี่ยวิ่งเข้ามาใช้มีดฟันเลยนะฮะ
ทั้งฟันทั้งสับแบบมั่วไปหมดมีดนี่เข้าหน้าผากเธอด้วย
เข้ามือเข้าไม้เข้าแก้มเข้าแผ่นหลังส่วนนายบุญบาลพยายามเข้ามาช่วยก็โดนฟันไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยนายบุญบาลเห็นท่าแบบจะไม่ได้การนะครับ
ก็เลยไปหยิบปืนที่วางอยู่บนโต๊ะยิงใส่นายธนวัลไปสองนัด
กระสุนเข้าท้องพอดีล้มลงเสียชีวิตคาที่
ซึ่งไอ้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเธอบอกว่าที่มันน่าเศร้ายิ่งกว่านั้นก็คือ
มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยแปดขวบของเธอกับนายธนวัล
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เที่ยงคืนสองนาที เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
จะเห็นนายธนวัลผู้ตายนะฮะ ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดในซอยแห่งหนึ่ง
ห่างจากร้านจุดเกิดเหตุประมาณร้อยห้าสิบเมตร
จากนั้นนายธนวัล เอาไฟที่เป็นไฟส่องกบเนี่ยมาสวมศีรษะ
แต่ยังคล่อมอยู่ที่จักรยานยนต์พ่วงข้างนะครับ เหมือนกับเฝ้ารออะไรบางอย่างนะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่นายธนวัลจะบุกเข้าไปหาอดีตภรรยาในร้านนะครับ
ถือมีดไปด้วยนะครับก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นมุมข้างบ้าน
นี่เข้าสู่เที่ยงคืนสามสิบเก้านาทีแล้ว นายธนวัลที่มีไฟฉายที่เป็นไฟส่องกบ
คาดที่ศีรษะเนี่ยเดินลัดเลาะป่ากล้วย ไปยังหลังบ้านของอดีตภรรยา
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ทีมข่าวของเรานะครับ ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย นี่นะฮะ
ก็ไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณไก่ก็ยังมีบาดแผลที่ใบหน้าเนี่ยครับ
เธอบอกกับติผู้สื่อข่าวของเรานะครับ บอกว่านายธนวัลอดีตสามีสองวันก่อนเกิดเหตุนะ
โทรไปขู่เพื่อนผู้หญิงที่อยู่กรุงเทพ บอกว่าจะมาอุ้มเธอกับลูกสาววัยแปดขวบไป
แล้วขู่ว่าจะฆ่าให้ตายทั้งแม่ทั้งลูก คือเธอยืนยันว่า
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เลิกกับนายธนวัลมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
ความหึงหวงมันคงไม่ใช่แล้วนะมันเหมือนกับเป็นความแค้นไม่เลิกลา
พยายามตามหาเรื่องตามรังความ ทั้งทั้งที่เลิกไปแล้วเนี่ย
มันเป็นสิทธิ์ของเธอไม่ใช่เหรอเธอจะพูดกับใครคุยกับใครจะมีชีวิตยังไง
สับเงี้ยเลย แล้วล้มลง มีดสับหน้าผากไก่เลย
เขาโทรไปขู่เพื่อนไก่ว่าเขาจะอุ้มไก่กับลูก เมื่อสองวันก่อนค่ะใช่

ไม่ใช่ค่ะเพื่อนผู้หญิงที่อยู่กรุงเทพค่ะ ใช่
ก็คือเขาไม่พอใจในการทำตัวของเรา

ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจโทสำเนียงสำโรงพล รองผู้การสอบสวนของสพหนองเรือ
บอกว่าปมเหตุเรื่องนี้เกิดจากความหึงห่วงนะครับผู้ตายเนี่ยเลิกกับอดีตภรรยาไปแล้ว
แต่ยังตามราวีตามหึงหวงเมื่อคืนนี้บุกไปในร้านเขา
แล้วก็เอาอาวุธมีดไปด้วยทำร้ายฝ่ายหญิงกับเพื่อนชาย
ทางคนที่อยู่ในร้านก็คือฝ่ายชายที่เป็นเพื่อนชายของเจ้าของร้านก็เลยคว้าปืน
ซึ่งเป็นปืนส่วนตัวมีทะเบียนถูกต้องของนายบุญบาลเองนะครับยิงสวนใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
ซึ่งเดี๋ยวถ้าอาการของนายบุญบาลที่ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลดีขึ้น
พนักงานสอบสวนก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำต่อไปนะฮะ